คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของกีฬาสีสุดเดือดกันหน่อย

เด็กนักเรียนมหนึ่งถูกกระสุนปืนปริศนายิงเข้าที่สะโพก
คุณผู้ชมฮะในงานกีฬาสีของโรงเรียนเลยนะ
แล้วมันเกี่ยวยงไปว่ารุ่นพี่มห้าไล่ตีกันอยู่หรือเปล่า
เพราะไล่ตีไล่ยิงกันหรือเปล่าแล้วลูกกระสุนเนี่ย

มันต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กมาจัดกิจกรรมร่วมกันนะ
แต่เรื่องนี้ต้องฟังนะผอโรงเรียนออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกัน
ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องตอนนี้หมอกำลังดูอยู่นะ
ว่าจะต้องเอากระสุนออกยังไงมันเป็นกระสุนเล็กนะฮะค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องพยายามไปช่วยเหลือ
เด็กนักเรียนชายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่ม
สีมานะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็ต้องเข้าช่วยแล้วฮะผู้บาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนชายชั้นม หนึ่งคุณอายุสิบสามเองมี บาดแผลถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่บริเวณสะโพกด้านขวายังมีสติแล้วก็รู้สึกตัวดีนะฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เอ็กซาเรย์ออกมาคุณเพราะว่ามีกระสุนปืนฝังในหนึ่งนัด

ทีนี้กำลังพิจารณาก่อนว่าจะช่วยเหลือผ่าตัดกันอย่างไร
เพราะว่าผมถามจากผอของโรงเรียน

บอกว่าไอ้เม็ดกระสุนมันไหลมันเลื่อน

คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคุณหมอต้องวางแผนในการผ่าตัดออกมานะครับ

ที่เขากำลังเตรียมเล่นกีฬาสีกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เตรียมซ้อมกันอยู่เพราะกีฬาสีจริงในอีกสาม

ครูพรชนกเล่าให้ฟังบอกโอ้โห
ช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณใกล้เที่ยงแล้ว

ตัดสินการแข่งขันวอเล็กบอลอยู่แมทหนึ่ง
ได้ยินเสียงดังปั้งคล้ายเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็เห็นกลุ่มนักเรียนเขารุมมุงดูอะไรกันอยู่
ครูรีบวิ่งไปดูปรากฏว่านี่น้องนักเรียนชายมหนึ่ง
ถูกยิงสะโพกจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้นักเรียนคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ผมเห็นนักเรียนรุ่นพี่ครับนี่น้องคนนี้เล่าให้ฟัง
นักเรียนรุ่นพี่วิ่งไล่ตะลุมบอลกันที่บริเวณรั้วด้านหน้าโรงเรียน

แต่ไม่รู้ว่ามีการยิงปืนหรือเปล่า
เพราะจุดที่ถูกยิงกับจุดที่รุ่นพี่เขาวิ่งไล่กัน
มันห่างออกไปกว่าห้าร้อยเมตร
เรื่องนี้ยังเป็นปริศนานะคุณนะ
ลูกกระสุนปริศนามาทะลุสะโพกน้องเด็กชายมหนึ่งได้อย่างไร
ทีมข่าวเราสอบถามไปทางผู้มนวยการโรงเรียน

ถึงเรื่องของการมีอาวุธปืนมาในโรงเรียนหรือเปล่า
กระสุนมาจากไหนเด็กคนไหนเอาอาวุธปืนมา
และที่ไล่ตีมีการไล่ยิงกันด้วยไหมสำหรับรุ่นพี่เนี่ยนะฮะ
ด้านนายวิศนุคุณชื่นผู้มนวยการโรงเรียนฮะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้เอาอาการเด็กก่อนแล้วกัน
เด็กนักเรียนที่บาดเจ็บตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ต้องดูว่ากระสุนมันอะไรยังไง
มันมีขนาดเล็กไงคุณแล้วมันไหลเลื่อนด้วยนะครับ
พอโรงเรียนยืนยันเรื่องหนึ่งบอกคุณนักข่าวแก้ข่าวให้หน่อยนะ
ที่มีข่าวออกไปว่าโอ้โหเด็กเนี่ยวิ่งไล่ตะลุมบอลกัน ไล่ตีและมีการไล่ยิงกันทำให้เกิดกระสุนตรงนี้มาเจาะก้นของน้องมหนึ่งเนี่ยอ้อ ค่ะ

มีเด็กนักเรียนประมาณ สี่ห้า คนวิ่งไล่กัน
แต่คุณครูเห็นเหตุการณ์ก่อนว่าน้องน่าจะมีปากเสียงกัน
นักเรียนลูกศิษย์น่าจะมีปากเสียงกัน
ก็เลยไปกันไว้ก่อน
ไม่เกิดเหตุการณ์การแม้แต่ตีกันหรือยิงกัน
ไม่มี คือไอ้ตะลุมบอลตะลุมบอลแบบที่เป็นข่าวออกมาก่อน เลย ยังไม่ทันมี ยังไม่ทันมีครูไปห้ามได้ทัน นะครับและหลังจากนั้นก็คาดว่านักเรียน ค่ะ
คนใดคนหนึ่งในกลุ่มที่วิ่งกันอันนี้อันนี้คาดนะ คาดว่า
เด็กน่าจะเป็นเด็กมห้า คาดแบบนี้ อา
น่าจะเป็นเด็กมห้าตัวจี๊ดตัวเจ็บ
เอาปืนมาเป็นปืนปากกาขนาดเล็ก
แล้วทีนี้จังหวะนั้นไม่รู้ว่าปืนลั่นหรือเปล่า
ก็เลยมาใส่น้องที่กำลังแบบนั่งเชียร์กีฬาดูกีฬาอยู่

กำลังจะฝากว่าปืนมันลั่นได้รับบาดเจ็บ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ของพอเอาฟังเสียงเนาะ

ครูก็เรียกมาเพื่อจะว่ากล่าวตักเตือน
เสร็จแล้วผมว่ามันน่าจะเอา

แต่ก็ยังไม่ถึงกับล้มยังไม่ได้ตีกันเลย

แล้วน่าจะเอาไปฝ่ายคนนี้ไว้ แล้วทีนี้ก็อาจจะลั่น แต่เป็นนั้นน่าจะเป็นปืนปากกาเล็ก ๆ ที่ตรวจไม่เจอครับ ปากกาเล็กๆตรวจไม่เจออย่างเงี้ยเห รอ ค่ะ เออผอ.สันนิษฐานแบบนี้ ว่ารุ่นพี่ตัวจี๊ดที่เมื่อกี้วิ่งไล่กันอยู่เนี่ย เออเออเออ

แล้วทีนี้ไม่ได้ฝากปืนฝากกระสุนไว้ในตัวน้อง
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะเด็กในโรงเรียนมีเป็นพันนะ

แต่ทีนี้มีข้อมูลว่าเด็กที่เรียกมาเป็นพันคนที่ให้ข้อมูลเนี่ย

ระบุชี้ชัดไปยังนักเรียนชายมห้าคนหนึ่ง
ที่เป็นคนนำปืนวิ่งมาฝากรุ่นน้องมหนึ่ง
ทีนี้เรียกตัวเด็กนักเรียนรุ่นพี่มห้าคนนี้

ด้านนี้เรื่องของคดีนะคุณนะทางผู้กำกับการสภ.เมืองนครราชสีมาเปิดเผยนะครับ
ว่าก็ประสานไปกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพในการดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
ไม่ได้นิ่งนอนใจขณะนี้คือยังไม่พบอาวุธปืนเลยคุณ
ยังไม่พบหลักฐานตัวนี้เลยและยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิง
แต่เบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะเป็นเด็กนักเรียนทำอาวุธปืนลั่นไปโดนเพื่อนกันเอง
เพราะมีพยานยืนยันได้ยินเสียงปืนดังใกล้กับบริเวณของเด็กที่ถูกยิง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการสืบสวนคุณนี่เรื่องใหญ่ในโรงเรียนนะ

บริเวณหน้าโรงเรียนนั้นเบื้องต้นได้สอบสวนแล้วพบว่า
คือเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ห่างไกลกันมาก คือไกลจากโรงเรียนมาก
ถ้าเกิดว่ามัน มีกระสุนจริงมันไม่น่าจะมาโดนน้องแบบ นี้เออ เออ
ต้องต้องให้ข้อมูลอะ ใช่นี่คือขนาดสอบไปเยอะแล้วนะ
คุณผู้ชมก็ต้องตามกันต่อเรื่องนี้หาปืนไม่เจอเนี่ยสำคัญ
ใช่เพราะว่าอย่างที่เขาบอกเป็นปืนปากกาแล้วมันเล็กนิดเดียวด้วยค่ะคุณผู้ชม